ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมคะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอง
ก็มีการจัดกิจกรรมตอบแทนสังคมกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
และหนึ่งในโครงการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มุ่งเน้นมากที่สุดก็คือ
กิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมให้ทุกคนนั้นได้ทำความดีนั่นเองนะคะ
เพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามกันได้จากรายงานนี้ค่ะ ภาพจำลองเหตุการณ์ขณะ
ที่พลเมืองดีเข้าช่วยเหลือชายวัยกลางคนที่เป็นลมหมดสติกระทันหันและมีภาวะหัวใจวาย เขาช่วยปั๊มหัวใจจนชายคนนั้นกลับมาหายใจได้อย่างปกติก่อนจะรีบนำส่งโรงพยาบาล นาทีดึงชีวิตของคนที่เขาไม่
จักให้รอดได้ในวันนั้นได้ทำให้เวนิสอาสุ
รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย
สิ่งเล็กน้อยในวันนั้นสำหรับอาสุ
แต่กลับเป็นลมหายใจใหม่ของชายคนนั้น
เรื่องราวของเขาจึงถูกถ่ายทอดส่งผ่าน
ไปยังสถานีวิทยุจสร้อย

และเป็นเรื่องราวสุดประทับใจสำหรับใครหลายๆคน
เรื่องราวความดีที่เกิดขึ้นนี้
เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากสถานีวิทยุจสร้อยร่วมกับกองทัพบก
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

พร้อมจัดพิธีมอบรางวัลคนดีของเรา
ให้กับ สิบสาม คนจาก สิบสอง เหตุการณ์
เพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลที่เสียสละ
ทำความดีเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน
หวังสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เกิดขึ้นในสังคม
ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริม
และกระตุ้นให้คนทำความดี
เพื่อเป็นต้นแบบของจิตอาสา
ด้วยการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติในโครงการดาวดี
ที่หมายถึงการส่องสว่างบนท้องฟ้าในเวลามืด
จึงใช้เป็นสัญลักษณ์ในการยกย่องคนดี
อย่างเรื่องราวความดีของวัฒนาพรคงแก้ว
แท็กซี่รับส่งผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ที่เก็บเงินและเอกสารของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้
และส่งคืนเจ้าของอย่างไม่ลังเล
สร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือนประเทศเป็นอย่างมาก
สิ่งไหนที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกัน
เพราะทุกวันนี้บ้านเมืองเราต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

ให้ชาวต่างชาติก็ได้รับรู้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่
สำหรับผมเองผมเจอเหตุการณ์วันนั้นผมไม่ได้คาดคิดอะไรมากครับ
ครั้งแรกที่ผมเจอปุ๊บ ในใจผมก็ คิดขึ้นมาว่าผม
ถ้าเป็นผมไปเที่ยวต่างประเทศ กระเป๋าผมหายหมด
ผมจะเอาเงินที่ไหน ไปซื้อไปเที่ยวไปช็อปครับ

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ต้องการสนับสนุนเรื่องราวความดีอย่างต่อเนื่อง
ได้มี บุคคลต้นแบบของเราเนี่ยเข้ามาบุคคลเหล่านั้นเสียสละ
บุคคลเหล่านั้นแสดงน้ำใจบุคคลเหล่านั้นเอื้ออาทร
บุคคลเหล่านั้นยื่นมือไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังประสบปัญหา
กำลังประสบความทุกข์ได้ยากอยู่นะครับ บางคนหลงทาง นะฮะ ได้กลับไปสู่บ้านนะ
นอกจากที่จะทำให้ครอบครัวตัวผู้ประสบเหตุเนี่ยเขาเขาชื่นใจแล้ว นะหมดทุกข์แล้ว ยังยังช่วย
ยังช่วยเป็นแรงผลักดันเป็นตัวอย่างเป็นพลังในการที่จะทำความดีให้กับผู้พบเห็น
ผู้ได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ด้วย
ในปีที่ผ่านมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สนับสนุนรางวัลสำหรับผู้ที่ทำความดีให้เกิดขึ้นในสังคม
โดยการมอบโล่พร้อมสนับสนุนเงินรางวัลเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล
เพื่อหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างจิตสำนึก
ที่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทย ด้วยความมีน้ำใจเอื้ออาทร
และสังคมที่มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน